แฟนข่าวชาวภูเก็ตมาบอกกันหน่อยภูเก็ตเป็นยังไงบ้าง
อีกแล้ว อื้อหือ ฝนถล่มเลย
คือตอนนี้ภาคใต้ฝนยังเยอะอยู่คุณผู้ชม
แล้วมันก็เกิดดินสไลด์แบบข้างหลังผมนี่เลยฮะ น่ากลัวมากกับภาพเนี้ย
เออผู้ว่าสั่งปิดเลยนะถนนทางขึ้นลงเขาป่าตองอะ
คุณผู้ชมฮะเพราะว่าเขากลัวไงคนแถวนั้นน่ะ
ขับรถผ่าน ถ่ายฟ้องเลยเตือนเลยบอกว่าเฮ้ย อ่า
อย่าผ่านมาแถวนี้นะเขาเองยังใจคอไม่ดีเลยครับ
ตั้งขึ้นเข้าป่าตองนะครับดินสไลด์นะครับตั้งขึ้นเข้าป่าตองนะครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ ดินสไลด์ลงไปแล้วนะครับ
เสาไฟฟ้าลงลงลงไปแล้วนะครับ เสาไฟฟ้าลงลวงไปแล้วนะครับ
ใช้ความระมัดระวังนะครับการขึ้นเขาป่าตองนะครับ
ไอ้จิตกว้าวนะครับกล้าขึ้นอย่าไปจิตตายนะครับ ดินกำลังจะไล่ลงนะครับ โอ้โห ใช่ โอ้โหน่ากลัวไหมล่ะคุณผู้ชมฮะ แล้วระหว่างคนที่ขับไปถ่ายไปฝนมันก็ยังตกลงมาอยู่
เลยนะ ใช่ ฮะ คือไม่รู้ว่ามันจะสไลด์มามากกว่านี้หรือ เปล่า อะคือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยตรงไหล่ทางมันไปหมดแล้วนะโอ ย คือเขาพยายามชิดทาง ขวาแล้วไง กลัว ใช่แล้วดูสิดูสิอุ้ย เออ เนี่ย คันม่วงคันเมื่อ้ กี้เนี่ย ชิด ขวาเลย นะโอ้จุด นี้คือ เนี่ยถนนวิชิตสงครามครับ ตำบลกระทู้รอยต่อกับถนนพระบาท โอ้พี่ตุ๊กตุ๊กพี่ตุ๊ก ตุ๊กพี่ตุ๊ก ตุ๊ก โอ้แต่ผมก็ยังเสียวแทนพี่
มีที่ตำบลป่าตองคือมันเป็นเขาอะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นที่ลาดชันสูงด้วยนะ
คนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าเขาป่าตองโค้งแรงดันครับ
อยู่ตรงข้ามสนามยิงปืนก่อนจะถึงป้ายปากตรง
ถ่ายไปแล้วก็แบบดินก็
สไลด์หล่นลงมา สไลด์สไลด์ลงมานะ โอ้โหนี่เป็นดินสไลด์ริมถนนขาขึ้นนะครับ
ขาขึ้นเขาเลยใครขับผ่านก็ใจแป้วอะคุณผู้ชมฮะ
จะโดนอะไรไม่ว่าจะล่วงลงไปไม่ว่านี่
จะรอดไหมเนี่ย เออ โอ้แต่ถนนวิชิตสงครามนี่บอกไว้หน่อย

จุดที่หนึ่งครับเป็นเส้นทางกรรมลาป่าตองบริเวณเขาคนยักษ์
ก็มีเสาไฟฟ้าหักด้วยคุณผู้ชมฮะเนื่องจากดินมันสไลด์
แต่ว่าแก้ไขแล้วนะอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายเพื่อรอให้การช่วยเหลือ
แล้วก็รถเนี่ยถ้าผ่านแถวนั้นเขาบอกว่าใช้เส้นทางได้ปกติแล้ว
อีกจุดหนึ่งครับพี่น้ำแข็งคือโค้งสนามยิงปืน
ทางขึ้นเขาป่าตองก่อนจะถึงป้ายป่าตองเนี่ย ค่ะ
มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตก็จะมีพนักงานและอาสาสมัครไป
คอยอำนวยความสะดวกการจราจรให้นี่แบบนี้เอาแผงกั้นมากั้นไว้
ต้องปิดเส้นทางเลยแยกสีกอแล้วก็ทางขึ้นวัดสุวรรณคีรีวงศ์ครับ พอช่วงเย็นครับ ท่านผู้ว่ามาเองเลยฮะท่านผู้ว่านรงค์วุ่นซิ้วครับพร้อมกับหน่วย งานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่หาแนวทางแก้ไขก่อนเบื้องต้นท่านทำยังไงล่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็สั่งปิดถนนไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยแต่ปิดแบบไม่มีกำหนดนะ
ท่านผู้ว่านรงค์บอกว่าตอนนี้ครับสั่งปิดถนนช่วงนี้ไปก่อน
เพราะว่าฝนมันยังตกอยู่แบบนี้ไม่รู้ว่าดินมันจะร่วง
หรืออะไรต่างจะยังพังอยู่อีกหรือเปล่า ใช่ครับ นี่ท่านผู้ว่า
แต่ที่แน่ท่านผู้ว่าบอกมันไม่ปลอดภัยสำหรับทุกคน
ก็ให้ใช้เส้นทางอื่นไปก่อนครับถ้าใครจะเข้ามาทางป่าตองเนี่ย
ให้ไปทางกรรมลาหรือว่าให้ไปทางกรนแทน
ถ้าฝนหยุดตกเดี๋ยวทางหลวงจะเข้ามาทำการแก้ไขครับ
ก็น่าจะไม่เกินเจ็ดวันเดี๋ยวการจราจรจะดำเนินต่อไปได้
แต่ดูจากพยากรอากาศแล้วเนี่ยท่านบอกมันโอ้โหน่าจะฝนตกไปถึง ยี่สิบสอง ตุลา
ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับก็ต้องรอให้ผ่านเหตุการณ์ช่วงนี้ไปก่อนนะครับค่ะ